คุณผู้ชมคะภูเก็ตถือว่าเป็นจังหวัดที่เติบโตทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องนะคะ

ส่งผลให้ความสามารถในการรองรับของสายส่งไฟฟ้าใกล้เต็มค่ะ
ซึ่งการสร้างความมั่นคงในระบบไฟฟ้าไม่เพียงต้องขยายสายส่งเท่านั้นนะคะ
แต่ยังรวมถึงการสร้างโรงไฟฟ้าในพื้นที่ชายฝั่งทะเลอันดามัน

ปัญหาระบบไฟฟ้าภาคใต้วันนี้เสนอเป็นตอนที่สองแล้วค่ะ
ส่วนจัดแสดงนิทัศกาลเรื่องราวความเป็นมาของอัญมณี
เป็นโซนแรกที่ลูกค้าของวังถลางจิวเวลรี่

วังทลางจิวเวลรี่ ถือเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการอัญมณี
รายใหญ่ในจังหวัดภูเก็ตจากทั้งหมด สาม ราย
ที่มีส่วนจัดแสดงนิทรรศการขนาดใหญ่
เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเลือกซื้อสินค้า

ไฟฟ้าใช้เยอะครับใช้เยอะไฟฟ้านะครับ
เพราะว่าของเราก็จะมีโชว์รูมนะครับ
เพื่อเพื่อจะประหยัดไฟในตรงนั้นนะครับ
ที่นี่จะมีเครื่องปั่นไฟไว้ใช้เอง
เพื่อรองรับความผันผวนด้านพลังงานไฟฟ้า
เพราะภูเก็ตเป็นจังหวัดปลายสายส่ง
จึงมีปัญหาไฟฟ้าตกไฟฟ้าดับเป็นประจำ
ภูเก็ตเองก็อาจจะมีเรื่องของไฟตกอะไรอย่างนี้ครับ

ไฟตกไฟดับก็มีมีบ้างในหลาย ๆ พื้นที่ครับ
ของทางเราก็เลยต้องเตรียมตัวเครื่องสำรองไฟ
ตัว เครื่องเจนตัวนี้ครับไว้สำรองด้วยครับ
แต่ก็ทำให้ค่าใช้จ่ายตรงนี้มันก็เพิ่มขึ้นครับ
ใช่ครับ ก็เยอะครับ เพิ่มขึ้นเยอะไหมครับ
เพราะมันจากไฟฟ้าปกติใช่ไหมครับ

มันก็จะมีทำให้ต้นทุนดีกว่าในในส่วนของตรงนี้มันเพิ่มขึ้นครับ
ภูเก็ตถือเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวฝั่งทะเลอันดามัน
จึงทำให้มีสถานประกอบการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
และส่งผลให้ความต้องการไฟฟ้าเพิ่มขึ้นตามไปด้วย
ซึ่งผู้ประกอบการในภาคโรงแรมเองก็ตื่นตัวในการลดใช้ไฟฟ้า
จริงโรงแรมที่เป็นสมาชิกส่วนใหญ่
ก็ก็ให้ความร่วมมือที่จะเข้าร่วมโครงการ
ทั้งในเรื่องของการเปลี่ยนหลอดไฟตามโครงการที่ว่าเนี่ยครับ
กับบางโรงแรมเนี่ยซึ่งได้ทำไปก่อนหน้านั้นแล้ว
ที่ทยอยเปลี่ยนหลอดไฟเพื่อ ลดการใช้พลังงานไฟฟ้า
แล้วก็ทางสมาคมเองเนี่ยก็จะมีโครงการที่จะ ให้สมาชิกเข้าร่วมโครงการ
ซึ่งโครงการพวกนี้เนี่ยจะช่วยในการเรื่องจะช่วยในเรื่องของการลดพลังงานได้เยอะมากนะครับ
แม้ที่ผ่านมาภาคเอกชนจะพยายามลดการใช้ไฟฟ้าลง
แต่ปัจจุบันปริมาณการใช้ยังคงเพิ่มขึ้น
ใกล้เคียงกับความสามารถของสายส่งที่รองรับได้
กำลังสายส่งไฟฟ้าเข้ามายังเกาะเนี่ย

เพราะฉะนั้นมันเหลือเก็บอีกนิดเดียว
ที่กำลังการส่งกระแสไฟฟ้าเข้ามาเกาะภูเก็ต
มันจะเต็มประสิทธิภาพเต็มเต็มกำลังความสามารถ

ถ้าวันนี้ไม่เตรียมตัวให้พร้อมเนี่ย
มันก็วิกฤตที่จะเกิดขึ้น
มันก็น่าจะน่าเป็นห่วงพอสมควร

มีแผนที่จะก่อสร้างสายส่งเส้นใหม่
โดยเพิ่มสายส่งชั่วคราวขนาด สองร้อยสามสิบ กิโลโวลต์ หนึ่งวงจร
และก่อสร้างสายส่งขนาด ห้าร้อย กิโลโวลต์
ทดแทนสายขนาด หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลโวลต์ที่ใช้อยู่เดิม
ซึ่งจะเพิ่มปริมาณการจ่ายไฟฟ้าเข้าไปยังภูเก็ต

แต่การเพิ่มสายส่งอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ
เพราะความต้องการไฟฟ้าในจังหวัดภูเก็ต
ยังคงเพิ่มขึ้นเฉลี่ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี
จากการขยายตัวของภาคการท่องเที่ยว
ทำให้มีการลงทุนโครงการขนาดใหญ่อย่างต่อเนื่อง
หากไม่มีโรงไฟฟ้าหลักในพื้นที่ทะเลอันดามัน
การสร้างความมั่นคงในระบบไฟฟ้าของพื้นที่

คือการส่งไฟฟ้าจากภาคกลางลงมา
จะเห็นว่ามันค่อนข้างไกล แล้วก็มีความสูญเสีย
งั้นตามหลักแล้วเนี่ยปกติแล้วมันควรจะต้องมีไฟฟ้า

เรามีอยู่แค่เฉพาะตัวภาคอ่าวไทยเท่านั้น

งั้นถ้าเพื่อเสริมความมั่นคงจริงๆ

ก็ควรต้องมีโรยฟ้าอยู่แถวฝั่งอันดามันบ้าง
นะครับอย่างประกอบกับอันดามันเนี่ยเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวใช่ไหมฮะ

นะครับงั้นถ้าเราจะพึ่งพาเฉพาะตัวสายส่งอย่างเดียวเน
ก็อาจจะมี ข้อจำกัดได้
เพื่อให้ความต้องการกับความ supply เนี่ยสมดุลกัน
ก็ควรจะ supply ด้วยทั้งโรงไฟฟ้าและสายส่ง
อย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นเนี่ยเราก็มีแผนทั้งสองส่วนอยู่แล้ว
งั้นถ้าทั้งสองสองส่วนนี้ดำเนินการแล้วเสร็จเนี่ย
ความมั่นคงไม่ว่าทางฝั่งอันดามันเนี่ยก็จะมีความมั่นคงสูงครับ ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน